ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ใช้เพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับถ้าเราเป็นหนี้เพราะตัวเราเป็นคนก่อ
ก็คงจะไม่ทุกข์เท่ากับการที่เราเป็นหนี้โดยที่เราไม่ได้ก่อ
ครอบครัวที่มาร่วมรายการในวันนี้ครับ
เขาต้องใช้หนี้วันละแปดพันบาท
จากการค้ำประกันให้กับคนที่รู้จัก
หนี้ก้อนนี้เดินทางมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
ชมเรื่องราวพร้อมกันครับ
ปีที่แล้วแม่ของหน่อยไปค้ำประกันเงินนอกระบบให้กับคนรู้จักกันมานานทำงานด้วยกันเนี่ยค่ะ
จนถึงขั้นที่ว่ายอมกู้ให้ใช้ชื่อเราเป็นคนกู้ให้เลย

แล้วก็ค้ำประกันให้แต่เงินคือพี่เขาเป็นคนเอาไปหมดเลย
แกก็ส่งปกตินะแกไม่เคยมาทำให้หน่อยเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยจน
จนแบบว่า พี่แกเริ่มที่จะแบบเริ่มคลองแข็งแล้วไม่ไหวแล้ว
วันหนึ่งช่วงประมาณเที่ยงวันนั้นรถพวกหนี้นอกระบบเริ่มมามาจอดอยู่หน้าบ้าน
สักพักก็มาอีกคันแล้วบรรดาเจ้าหนี้ที่หนูเป็นคนกู้ให้ที่แม่ไปค้ำประกันให้
มาหมดเลยมาอยู่หน้าบ้านหมดเลยหลายเจ้ามาก
หนูก็คิดว่าอาจจะมาจอดรอคงจะนัดให้มาจ่ายตังค์อะไรอย่างนี้
พอพี่เขาลงมาปุ๊บเออเนี่ยมันติดต่อมันไม่ได้แล้วเนี่ยป้าจะเอาไง
ที่ป้าค้ำและที่ป้ากู้อีกเอาตังค์ไปแล้วมาทำแบบนี้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
พอมารวมเป็นเงิน พี่แกต้องส่งเขาประมาณ สามพัน บาทต่อหนึ่งวัน
ก็คิดว่าเราเคยลำบากเหมือนกันเคยเป็นหนี้เหมือนกันก็คิดว่าเออเขาคงไม่ทำเราหรอก
ก็ว่าช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปคนเคยอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกัน ก็ไม่คิดว่าเขาจะหนีไปอย่างเงี้ย
หนูกับแม่ก็ไม่มีทางไปแล้วไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องมาบอกพ่อ ว่าเออเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะพ่อ
เขาหนีไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย พี่พ่อก็เลยวิ่งไปหายืมเขามาจ่ายให้แบบรอดวันนั้นไปได้ก่อน
หนี้ที่เหลือกลายเป็นหนี้ของที่บ้านหนูประมาณห้าหมื่นกว่าเกือบหกหมื่น
โอ้โหเราต้องมารับผิดชอบหนี้วันละสามพันบาทซึ่งมันไม่ใช่น้อยๆอะค่ะพี่
จากเริ่มเลยนะคะถ้าหน่อยสามารถมีเงินส่งหนี้แทนทั้งที่ไปค้ำประกันให้เขาได้แล้วก็ของเราเองเนี่ยก็ประมาณวันละ สามพัน บาทเนี่ยก็จะต้องส่งให้ครบสี่สิบวันโดยที่ไม่ไม่ค้างเลย
ซึ่งมันทำไม่ได้อะค่ะพี่ก็จะต้องมานั่งปรับหนี้กับเขาใหม่ก็คือต้นอยู่
เท่าเดิมเป็นหนี้ใหม่นับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง
กว่าเราจะมีเงินส่งครบสี่สิบวันติดกันนี่คือหลุดหนี้ทุกวันนี้ก็เป็นหนี้ประมาณทั้งนอกระบบและในระบบอะค่ะประมาณสี่แสน
จากที่เริ่มเป็นหนี้วันละสามพันเราเดินหน้ามาจนจากห้าพันหกพันเป็นวันละแปดพันจ่ายไปทุกวันทุกวันแล้วก็ยืมมาตลอดจนทุกวันเนี้ยจนเหมือนแบบไม่มีทางออกอะ

ยิ่งเห็นเมียสภาพเมียแล้วก็หัวเข่าก็จะเดินไม่ได้

พ่อกับแม่เนี่ยเหนื่อยแกก็ยังหยุดได้

เพราะว่าทำงานหนักแล้วเครียด

ส่วนแม่ก็คือแกเป็นหัวข้อเข่าเสื่อม

ทั้งที่แบบร่างกายแกไม่ไหวแต่ปากแกบอกไหว
ลำพังพ่อกับลูกทำมันก็ไม่พอ
ก็ต้องช่วยกันหมดสามคนสี่คนช่วยกันทำ
น้องเดียหนูไปทำงานหนูก็จะเอาแกไปทำด้วย

อยากให้ได้นอนอยู่บ้านเหมือนเด็กทั่วไป

ก็คือมันแย่แย่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ

ถ้าเราเป็นอะไรไปสักคนหนึ่ง เขาจะอยู่กันยังไง

หนูเห็นแม่ไม่มีตังค์ค่ะ
หนูก็เลยเอาตังค์ที่หนูหยอดกระปุกไปให้แม่ค่ะ
แม่จะได้มีเงินไปใช้หนี้
หนูอยากให้แม่และตากับยายใช้หนี้ให้หมด
ครอบครัวเราจะได้มีความสุขเหมือนเดิมค่ะ
ที่มีกำลังใจก็คือลูกสาวหนูอะค่ะ

แต่ว่าเก็บเงินที่กลับจากโรงเรียนมาเนี่ย
เหลือมาวันละห้าบาทสิบบาทแกจะใส่กระปุกไว้

น้ำตาไหลอะพี่เพราะว่าแกเห็นเราลำบาก
คิดว่าจะเอาเงินตรงนี้มาให้เราใช้หนี้ให้หมด

จะต้องให้ลูกได้เรียนสูงที่สุดเท่าที่จะได้

มองไม่เห็นอนาคตลูกเลยอะ

ใจเราไม่เคยคิดที่จะไปไหนขนาดเป็นหนี้เนี่ยนะ ก็ยังคิดว่าบางคนเขาว่าเอ้ยมึงไม่

เราทำไม่ได้เราไม่คิดจะโกงเขา

ครอบครัวเราจะไม่หนีเราจะสู้

ถ้ามันสามารถหากินได้เป็นก้อน

ถ้าเราไม่มีหนี้ความสุขทุกอย่างจะกลับคืนมาหาเรา
คำ

ช่วงหน้าเรามาพูดคุยกับครอบครัวของคุณหน่อยพร้อมกัน
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
ก็กลัวพวกเจ้าหนี้เขาก็มากันเต็มบ้านหมด

ตอนนั้นที่ส่งให้เขาวันละสามสามพันกว่าบาท
ไม่ถึงปีไม่ถึงปีรวมส่งตอนนี้วันละแปดพัน